ที่อุดรธานีเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมนี่คือเรื่องใหญ่จริงอะ ใช่
คนในบ้านกันแท้สามคนนะคือตัวภรรยามีตัวพี่ชายของภรรยา
แล้วก็พ่อตารวมหัวกัน จะฆ่าผู้ชายคนนี้ให้ได้ครับค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายนตอน สี่โมงยี่สิบนาที
คนที่โดนปองร้ายโดนหมายชีวิตคือคุณสุธิธีอายุสามสิบห้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลแห่งหนึ่งในอุดร ไปแจ้งความเลยแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.ชัยวานครับว่า
มีชายสองคนเนี่ยนะเอามีดคว่างใส่กระจกรถยนต์ผมแล้วก็เอาปืนไม่ทราบขนาดมายิงใส่รถผม
เหตุเกิดที่บริเวณสรรภูหินลับครับสามแยกขึ้นภูเขาต้องมนต์
โชคดีที่เขาบอกเขารอดตายมาได้นะสาเหตุตอนแรกเขาบอกเขายังไม่รู้เหมือนกัน
ว่าจะโดนเรื่องอะไรเนี่ยทำไมมาปองร้ายผมแบบนี้
ต่อมาตำรวจสืบทราบจนรู้ว่าคนก่อเหตุที่หวังจะเอาชีวิตนายสุทธิธีเนี่ยมีสามคน
ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลครับก็เมียคุณสุทธิธีนี่แหละ ชื่อนางสาวราตรีอายุสี่สิบสี่ปี มึงละ
คนที่สองคือนายแสวงพี่ชายของนางสาวราตรีครับและคนที่สามคือนายบุญศรีพ่อของราตรี
ซึ่งมีศักดิ์เป็นพ่อตาของนายสุทธิธี ตำรวจนำกำลังไปจับกุมตัวครับ ครับ
คนนี้รับสารภาพเลยก่อเหตุจริงนี่พ่อตานะพ่อตาพ่อบุญศรีเนี่ยยอมรับว่า
ก็ลูกเขยผมไอ้สุธิธีเนี่ยนะ
นอกจากได้ลูกสาวผมไปเป็นเมียแล้ว
ยังจะมีน่าจะเอาลูกเอาหลานสาวไปอีก
ก็เป็นคนเกี่ยวข้องทั้งสามคน

พ่อบุญศรีบอกยอมรับผมยิงจริง

แต่มาทำแบบนี้จะมาเอาหลานสาว

แต่ก็อยากขอความเป็นธรรมให้ผมด้วย

พอรู้เรื่องแบบนี้ผมก็ทนไม่ได้จริง
ขณะที่ภรรยาของนายสุทธิธีครับ
นางสาวราตรีก็ให้ข้อมูลกับตำรวจ

ค่ะ โอ้โหพี่ตำรวจไม่เจอแบบฉันเนี่ย

โอ้โหมันโดนแบบนี้ อยากให้ตำรวจเข้าใจเธอบ้าง
ผัวตัวเองแท้ดันไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับน้องอ้อมหลานของเธอ
ซึ่งเป็นลูกสาวของนายแสวงพี่ชายนั่นแหละที่รวมหัวกันก่อเหตุ

ตั้งแต่หลานสาวอายุสิบเจ็ดจนตอนนี้ยี่สิบแล้ว

ปีที่มีความสัมพันธ์กับนายสุธิธีนี่แหละ

แล้วหลานสาวก็ลูกสาวของนายแสวงพี่ชายเธอใช่ไหม
เธอก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิดคือสนิทกันหมดเลยอะ
ก่อนหน้านี้เคยเตือนผัวตัวเองแล้วนะ

เอาเหมือนเดิมก็นะแปลว่าก็เตือนหลานแล้วเหมือนกัน
เตือนหลานแล้วด้วย หลานไม่ฟัง ผัวก็ไม่ฟัง หลานก็ไม่ฟัง เรื่องแบบ พี่เบิร์
คือก็ต้องหลานก็เด็กอะคืออาจจะถูกหวานล้อมถูกอะไรแบบนี้ไง
แต่ตอนอายุสิบเจ็ดใช่ไหมก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะไง

อย่างที่นางสาวราตรีบอกเตือนทั้งคู่ก็ไม่ฟัง
เธอบอกเธอช้ำใจเหมือนหัวใจโดนเหล็กทิ้มแทงอยู่ตลอดเวลา
ก็เลยวางแผนกับพ่อกับพี่ชายให้มาจากระยองเลยนะ
พ่อพี่มาจากระยองมาแล้วก็เรียกสามีไปหา
วางแผนหลอกล่อเอามือถือของน้องอ้อมนี่แหละ
ทักแชทไปหาสุธิธีอ้างว่า

แล้วก็ให้พ่อกับพี่ชายลงมือก่อเหตุ

จริงค่ะทั้งหมดเป็นเรื่องจริงค่ะ
หนูเนี่ยมีอะไรกับอาเขยจริงมาเป็นปีแล้ว
ส่วนจะคบกับอาเขยต่อไปหรือไม่ ลองฟังดูคบไหม
อ๋อแล้วครับแล้วทางน้านาตีได้ได้มาเตือนอะไรเราไหมบอกเราไหม อ้อมอ้อมจะทำ เตือนค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้มันไม่รู้จะพูดยังไงเลยคุณผู้ชม
เอาเอาข้อหาแล้วกันนะตำรวจสภ.ชัยวานครับก็แจ้งข้อกล่าวหากับ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุครับ